หากินยากวัตถุดิบเหล่านี้นอกจากจะหายากแล้ว
ราคายังสูงปรี๊ดอีกด้วยจะมีอะไรยังไงบ้างไปชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบพื้นถิ่นหากินยาก
วัตถุดิบเหล่านี้นอกจากจะหายากแล้ว
บางอย่างยังมีราคาสูงปรี๊ดอีกด้วย
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ขี้เบาว่ากันว่าหนึ่งปีออกหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
เจ้าของติ๊กต๊อกคนนี้เขาพาเราไปทัวร์สกลนคร
ด้วยการพาไปดูขี้เบ้าหรือแมงกุจีเบ้า
เป็นคำพื้นบ้านของเกษตรกร

ที่ใช้เรียกรังของตัวอ่อนแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่ง
ซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนกลมขนาดประมาณลูกเทนนิส
ส่วนตัวเต็มวัยหรือแมลงพ่อแม่

ด้วยตัวเมียจะไข่ใส่มูลสัตว์
และจะปั้นมูลวัวหรือมูลควายผสมกับดิน
ปั้นเป็นก้อนกลมอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ปัจจุบันนี้หาได้ยากเพราะไม่ค่อยมีแล้วก็หมดไปตามสมัย
เพราะการเลี้ยงวัวควายน้อยลงของดีหนึ่งปีจะมีครั้งเดียว
ใครทันไปหามาลิ้มลองนะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านที่นี่ออกแย่ไข่มดแดงเพื่อกินและขายสร้างรายได้
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อว่างจากการทำนาต่างก็เริ่มพากันออกตระเวนแห่ไข่มดแดงตามต้นไม้
โดยเฉพาะต้นมะม่วงเพื่อนำมาประกอบอาหาร
และนำไปขายเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว
โดยการออกไปหาแห่รังมดแดงของชาวบ้าน
แล้วนำไปแห่รังมดแดงแล้วนำมาใส่ในถังน้ำ
หลังจากนั้นก็จะมาทำการแย่งตัวกับไข่ออกจากกัน
ซึ่งจะหาได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม

ชาวบ้านที่ออกหามดแดงบอกว่า
ตอนนี้ราคาไข่มดแดงผสมตัวจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาท
ถ้าเป็นไข่มดแดงล้วนจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ส่วนเมนูที่นิยมทำกินกันก็คือเมนูเมี่ยงมดแดง
ซึ่งวิธีทำก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดแล้วนำไปต้มให้สุกแล้วเทน้ำทิ้ง
จากนั้นนำมดแดงและไข่มดแดงไปคั่วรวมกับเนื้อมะพร้าวขูดตะไคร้
ใบมะกรูดซอยแล้วปรุงรสด้วยเกลือและพริกป่น
แล้วนำไข่มดแดงหอมแดงและพริกแห้งทอดโรยหน้าก็เสร็จแล้ว
โดยกินแกล้มกับผักต่างซึ่งเมนูนี้ชาวบ้านนิยมรับประทานกันเป็นอย่างมาก
บางคนก็จะทำขายถือเป็นการสร้างรายได้ที่ดีอีกหนึ่งทางเลยแหละครับ
และสุดท้ายกับแมงมันที่นอกจากจะมีให้กินเพียงหนึ่งครั้งต่อปีแล้ว
ราคาก็สูงปรี๊ดสมกับการรอคอยเลยล่ะครับ
โหยดูเป็นของกินที่หาอย่างยากลำบากเพราะต้องขุดแถมขุดลงไปลึกอีก
ทางภาคเหนือและหากินได้ยาก
วิธีไปหาจะต้องสังเกตตั้งแต่ตอนที่ลูกแมงมันบินออกมาตอนฝนตกใหม่ๆแล้วจำจุดไว้
หรือมีนาคมก็จะไปขุดบริเวณที่มีลูกแมงมันบินออกมา
แล้วขุดไปเรื่อยก็จะพบรูแมงมัน
โดยเขาจะนำไปประกอบอาหาร
จะนิยมกินเฉพาะไข่อีกทั้งยังแบ่งไปขาย
บอกเลยว่าฟังราคาขายแล้วต้องอึ้ง
ซึ่งเขาขายขีดละสองร้อยบาท
หากเป็นกิโลก็จะขายกิโลละ สองพัน บาทเลยทีเดียว
เพราะถือเป็นอาหารที่หากินยากหนึ่งปี
มีมาให้หาให้กินเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ อันสุดท้ายเนี่ยหาทานยากมากนะ ไอ้ไข่แมงมันเนี่ย ไม่รู้ รสชาติเป็นยังไง ยัง มัน ใช่ดิฉันเห็นคุณชนะชอบขุดขุดขุดไม่ได้หาไข่แมงมันเหรอ หาหนอน ผมหาอะไร แต่วัตถุดิบแต่ละอย่างหากินยากแล้วราคาก็โอ้ค่อนข้าง สูงด้วยแหละ จริง ครับ